ฟังไหมล่ะฟังแนวคิดของนายกเศรษฐาหน่อย
คือจริงบอกว่าเห็นใจข้าราชการชั้นผู้น้อย
เลยมีแนวคิดแบบนี้ออกมาลองฟังเสียงนายกค่ะ
เราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ
จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ
โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง มกราคม ปีหน้าเป็นต้นไป
ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่างถึงทำเลยไม่ได้นะครับ
เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับ
ข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควร
มองนัดแรกนะครับ

ซึ่งได้ฟังแนวคิดของนายกเศรษฐาทวีสินไปแล้วนะคะก็มีการแถลง
มติคอรมอถึงแนวทางการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการออกเป็น สอง งวดต่อเดือน
จากเดิมเนี่ยคือเดือนละหนึ่งครั้งถูกไหม
แล้วที่แบ่งเป็นสองงวด เพราะ อะไรแขวงโดยสังเขป
ต้องการให้เกิดสภาพคล่องทางการเงิน
แล้วข้าราชการชั้นผู้น้อยก็จะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนถึงจะมีเงินแบ่งจ่ายออกมา
คือเหมือนกับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องสภาพคล่องเงินสดในกระเป๋านั่นเองค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้พอมันมีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็เห็นต่าง
เชื่อไหมเมื่อวานแฮชแท็กเงินเดือนข้าราชการ
พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนแพลตฟอร์ม X นะคุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้เราก็ต้องฟังเรื่องของความคิดความคิดความเห็นจากรอบด้าน
อย่างอดีตกรกตอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรก็มี
พอมีมติคอรมอออกมานะโอ้โหโพสต์เลยดอม
ผ่านทางเฟซบุ๊กบอกแบบนี้โพสต์ค่อนข้างยาวนะคะ
คิดใหม่ทำเร็วสร้างสรรค์หรือสร้างปัญหา
เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือระบบเงินเดือนข้าราชการ
ยังผูกกับเงินหักหนี้สินต่างๆอย่างเงินสหกรณ์ชพคหักส่งสวัสดิการต่างๆ
เป็นรายเดือนถ้าเกิดว่าเปลี่ยนระบบใหม่แบ่งจ่ายสองงวดเนี่ย
หารหักหนี้สินต่างก็ต้องแบ่งงวดใหม่ด้วยไหม
ถ้าเกิดแบ่งไม่ได้มันจะกลายเป็นการสร้างภาระกับข้าราชการนะ
แล้วก็มีการตั้งคำถามด้วยว่าก่อนที่จะมีแนวนโยบายนี้ออกมา
ได้มีการศึกษาวิจัยสอบถามความเห็นจากหน่วยข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
อย่างทางกรมบัญชีกลางอย่างกระทรวงการคลังแล้วหรือยัง
แล้วนอกจากนี้อาจารย์สมชัยก็บอกอีกด้วยนะคะ
คือโพสต์อีกข้อความหนึ่งอีกโพสต์หนึ่ง
ถามความคิดเห็นจากข้าราชการว่าตกลงข้าราชการเฮใช่ไหมครับ
คนเป็นข้าราชการตอบด้วยเฮกดหนึ่งเดือดกดสอง
แล้วส่วนใหญ่ตอบว่ายังไงเนี่ยมันก็มีคอมเมนต์มาหลากหลายนะคะครับ
อาจารย์สมชัยบอกว่าควรที่จะทดลองใช้กับข้าราชการในสำนักนาย
ยกแล้วก็สำนัก เลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อนสักสามเดือนไหมล่ะอืม
ถ้าเกิดว่ามันดีอะ เออดีแล้วเดินหน้า เออ
ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใช้กับข้าราชการที่เกี่ยวข้องครับ
ถ้าเกิดว่ามันแย่ก็ค่อยถอยนี่อาจารย์เสนอแนวทางแบบนี้

เพราะพวกเขานี่แหละคือกลุ่มคนที่จะต้องใช้ชีวิตทำงาน
รับเงินเดือนสองรอบตามมติของคอรมอ
เขาว่ายังไงกันบ้างลองฟังหน่อย
ไม่ต้องกินแล้วที่นี่เลิกกิน ไม่ใช่เดือนหนึ่งต้องจ่ายเงินเดือนสองครั้ง อะสมมติเขาบอกว่า โอ้ยไอ
จ่ายวันที่เอ่อหนึ่งกับสิบห้าแล้วยังไงวะเนี่ยเจ๊ ยังไงวะน่ะถามยัง ถามเออ
เขาถามยัง ถามกูยังเนี่ย จะกินอะไร ถามกูยัง เออกูกินอะไรถามกูยัง เออ ก็ถามแต่ในสภาไม่ถาม
ชาชนคนทำงานเนอะถ้าใจเราอยากได้ยังไง

ก็ติดติดอันดับต้นเลย

บางคนพูดกันติดตลกบอกว่าถามกันก่อนไหม
หรือถ้าแก้ปัญหาอยากจะแก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยควรหาวิธีลดหนี้
หรือช่วยภาระหนี้สินให้มันเบาลง
ส่วนการแบ่งจ่ายก็มองว่ายังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดครับคุณผู้ชม อืม
มีแอคเคาน์บางคนก็บอกว่าเงินเดือนหมื่นห้า
แบ่งจ่ายรอบละ เจ็ดพันห้าร้อย แก้ปัญหาได้จริงหรือ นี่ไง
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จ่ายกี่รอบปัญหาคือฐานเงินเดือน
ฐานเงินเดือนค่าราชการที่ต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อครับ
คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะฮะ

บางคนแนะนำให้ไล่ข้าราชการออกไปครึ่งหนึ่ง
เอาเงินเดือนที่ไล่ออกมาจ่ายคนที่ยังเหลืออยู่
นี่ก็ไปกันใหญ่บางคนบอกปัญหาคือฐานเงินเดือนค่าราชการนี่แหละ
คุณผู้ชมมาดูหน่วยงานที่น่าจะเกี่ยวข้องหน่อย
แล้วก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้อย่าง
ท่านผอหลักสูตรพัฒนาเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์

เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนทำกันมานาน
และไม่มีนัยยะต่อการก่อหนี้สิน
แต่การจ่ายต้องปรับระบบใหม่ไม่ให้เกิดผลกระทบ
ควรวางแผนเงินสดในการจ่ายเงินเดือนให้ข้าราชการตามรอบ
โดยวิธีนี้ช่วยให้เกิดสภาพคล่อง

เพราะไม่ได้ช่วยผ่อนปลนภาระหนี้

ว่าเงินเดือนข้าราชการมันก็จะไปผูกกับ

เงินหักส่งสวัสดิการ

หรือว่ากองทุนบำเน็ตบำนานข้าราชการแบบนี้

ซึ่งเชื่อว่าทางรัฐบาลก็น่าจะมีการศึกษาเพิ่มเติม
เพราะอย่างที่บอกนโยบายนี้มตินี้ยังไม่ได้ใช้ทันที

ดอมเดี๋ยวดอมปิดโพยพี่หน่อยแต่แต่ก่อนหน้านี้
ผมจะขออ่านคนนี้เป็นข้าราชการ

ไม่เห็นด้วย นโยบายคนที่เงินเดือนเยอะ
คนไม่มีหนี้คงไม่กระทบแต่คนเงินเดือนน้อยกระทบเต็ม
ค่าใช้จ่ายรวมอยู่สิ้นเดือนคุมยากวางแผนยาก
แทนที่จะจ่ายสองรอบช่วยปรับฐานเงินเดือนให้บ้าง
เพราะปรับครั้งสุดท้ายตอนทักษิณเป็นนายก
ทุกอย่างขึ้นราคาหมดแรงงานได้ปรับค่าแรง
แต่ค่าราชการไม่เคยได้ปรับ

คนนี้เขาบอกว่าออกสองครั้งดี
มีเงินติดกระเป๋าตลอดจะพอใช้หรือไม่มันอยู่ที่การใช้เงิน เอออันนี้อยู่ที่ตัวเองละ นี่ไง ครับ
ปรับเรื่องการบริหารจัดการถ้าคิดแบบท่านนั้น